ที่เกิดขึ้นที่กรมการขนส่งทางบก
คือมันมีภาพอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ

คุณผู้ชมดูอันนี้คือเหมือนกับเป็นโต๊ะรับบัตรคิว
แล้วคนที่เข้าไปต่อคิวก็ต้อง

แต่คนที่มาต่อคิวรับบัตรคิวตรงนี้ก็จะต้องเหมือนกับลักษณะต้องย่อตัวลง
บางคนก็เลยสบายหน่อยก็คุกเข่าเลย
นี่คือคุกเข่าเลยนะคือเข่าติดพื้นเลยใช่ไหม

ก็มีคนถ่ายรูปมาแล้วก็มาโพสต์ในลักษณะประมาณว่า

บางคนมีการแซวด้วยบอกว่า คุกเข่าแล้วเดี๋ยวจะได้คิวเร็วขึ้น
ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับวิพากษ์วิจารณ์กันไปนะครับ

เรื่องนี้ค่ะเราไปคุยกับเจ้าของโพสต์ก็คือคุณเอ
คุณเอบอกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ย
ก็ไปรับคิวทำใบขับขี่
นะคะแล้วมาเจอโต๊ะตรงนี้มาคนมาต่อแถวกันเยอะเลย
ก็สังเกตว่ามีคนไปคุกเข่ารับบัตรคิว

คือยืนยันว่าที่โพสต์ไปเนี่ยไม่ได้จะมีเจตนาทำให้กรมขนส่ง
เสียชื่อเสียงแค่สงสัยว่าทำไมทำแบบนั้น
ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีฉากกั้นอยู่
อาจจะคุยไม่รู้เรื่องก็เลยต้องย่อลงมา
แล้วสุดท้ายมันเลยกลายเป็นคุกเข่าแบบนั้นนะคะ มีผู้หญิงคนหนึ่งก็เหมือนในรูปอะแหละเขาก็เขาก็นั่งนั่งคุกเข่า
สอบถามเรื่องเอกสารอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วทีนี้คนคนที่ต่อคิวคนต่อไปเขาก็เขาก็นั่งด้วยคุกเข่าด้วย นะฮะเราก็เลยถ่ายรูปถ่ายรูปไว้บางคนก็ไม่ได้ยินครับ
ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่คนไหนคือจริงๆผมไปมาแล้วไม่ได้คิวผมไปมาสามรอบนะ อ่าก็ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่เสียงเบามันก็ไม่ค่อยได้ยินอะแต่วันนั้นที่ที่ไปเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็เสียงเสียงดังดีนะ
ดูใครออกแบบโต๊ะนะอยากเห็นมากนะ

ใช่ไหม ก็สุดท้ายก็ต้องจบที่ท่าคุกเข่านั่นแหละ
ใช่ไหมแต่เรื่องนี้มีคำอธิบายคุณกาย
คุณสุวรรณาสมทรัพย์เนี่ยนะคะซึ่งเป็นผอสำนักงานขนส่งกรุงเทพ
พื้นที่สองเนี่ยนะคะที่เป็นจุดเกิดเหตุเนี่ย
เขาอธิบายแบบนี้เขาบอกว่าคือวันนี้เราไป
โต๊ะนี้ไม่มีแล้วเขาเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ

มันมาจากการที่มีคนมารับบริการเป็นจำนวนมากเลยที่เนี่ย
ประมาณ เจ็ดร้อยแปดร้อย คนบางวันไปถึงพันหนึ่ง
ซึ่งเคาน์เตอร์ข้างในซึ่งเป็นจุดหลักเนี่ยรองรับไม่ไหว
เขาก็เลยจัดตรงนี้มาเป็นโต๊ะเสริม

แล้วก็มีการติดตั้งฉากกั้นเอาไว้ก็อาจจะเป็นโควิดนั่นแหละ
ด้วยความที่ติดจากฉากกั้นเนี่ยมันอาจจะสูงไปนิดนึงนะ
คนที่มาพูดคุยเนี่ยเวลาเขาพูดคุยมันมันบังไง
ก็ต้องก้มลงมาก็เลยสุดท้ายจบที่ท่านี้กันทั้งนั้น
มันก็เลยอาจจะเป็นตรงปัญหาที่ฉากกั้นนั่นแหละ
คือมาตั้งแต่ตอนสมัยแบบโควิดแล้วด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะคนมากันเยอะเขาเลยตั้งตรงนี้เสริม
จริงด้วยความตั้งใจดีอยากจะให้บริการได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น
แต่ฉากเนี่ยมันอาจจะไม่สมดุลกับสรีระ
แต่ภาพพอออกไปเนี่ยโต๊ะนี้ไม่มีแล้วนะคะ
เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทางขนส่งไว้ด้วยนะคะ
คือปรับปรุงเลยเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็อาจจะต้องคุกเข่ากันอยู่สักพัก นะครับแต่ก็ เออ โชคดี

ไม่งั้นก็เดี๋ยวไปลุกไม่ขึ้นตรงนั้นเหมือนกัน
เหมือนกันแต่โชคดีผมไปต่ออีกที่หนึ่ง